ตายไปสามศพแล้วก็ได้ทองไปสักประมาณยี่สิบแปดบาททองคำ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ทั้งผบตรแล้วก็รองผบตรบินด่วน
ไปที่จังหวัดลบบุรีนะคะไปประชุมติดตามความคืบหน้า
หลังจากที่ประชุมเสร็จสิ้นใช้เวลาสักประมาณสองชั่วโมง
พบตรพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาและรองพบตร.
พลตำรวจเอกเกตวรชัยเนี่ยนะคะก็มีการขออภัยค่ะชัยวัฒน์เกตวรชัย ก็เดินทางออกมา ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน ชัยวัฒน์ ค่ะ
ก็ถามตั้งแต่ครั้งก่อนแล้วว่าจะติดตามตัวคนร้ายได้หรือยังครั้งก่อนบอกว่าอีกสองวันได้ก็คือวันคู่กับวันขี้นั่นแปลว่าก็ไม่รู้
จะได้ล่าสุด อีกแล้วค่ะเจ็ดวันได้ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ภายในเจ็ดวันนี้แหละสักวันหนึ่งมันต้องได้ ก็เขาบอกแบบนั้นนะคะทีนี้คุณ ผู้ชมค่ะเรื่องของความคืบหน้าเอาจริงนะ ค่ะ อืมบวกไปอีกเหรอ ค่ะค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยพบตรเนี่ยจังหวะที่ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อเนี่ย
บอกว่าตอนนี้รู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้ว

ถามว่าทำไมถึงกลายเป็นผู้ต้องสงสัยได้
เพราะลักษณะบุคลิกรูปภัณฑ์สันธารต่างมันคล้ายกับคนร้าย
และที่สำคัญกระเป๋าเป้ที่ผู้ต้องสงสัยใช้เนี่ย
เห็นไหมคุณใบนี้มันคล้ายกับของโจรที่ไปปล้นร้านทอง
เขาก็เลยนำตัวผู้ต้องสงสัยรายนี้มาสอบปากคำ
ก็สอบปากคำไปแล้วนะคะแต่ผลของการสอบปากคำเนี่ย
พบตรบอกว่าท่านเองยังไม่ได้รับรายงาน
อกจากนี้ค่ะ ก็ต้องมีการขยายผลกันต่อว่า
เอ๊ะสุดท้ายแล้วว่าจะใช่หรือเปล่า
เรื่องของพยานหลักฐานต้องครบถ้วนเนี่ยนะคะ
ส่วนอีกคนหนึ่งคุณผู้ชมรองผบตรก็ให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกัน

ตำหนิรูปภัณฑ์ใกล้เคียงแค่นั้นเองนะครับ
ก็เชิญตัวมาเฉยไม่ได้จับกลุ่มไม่ได้อะไร
มาพูดคุยซักถามนะครับแต่ก็ยังไม่ทราบผลเหมือนกัน

คุณผู้ชมก็พูดตลกติดตลกทีเล่นทีจริง

เออแต่บางทีคนที่เขารอไม่ตลกนะ

รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอก
ชัยวัดเกรดวรชัยเนี่ยนะคะบอกว่า

บอก คือผ่านสื่อนะคะ

ฝากบอกโจรบอกว่าตอนนี้ให้เวลาสิบวัน
ถ้ายังไม่สำนึกยังไม่มามอบตัว
ไม่ว่าจะหลบหนีไปที่ไหนก็แล้วแต่

มีพฤติกรรมที่โหดร้ายนะครับ

งั้นที่สิบวันนะครับ

แล้วเจอกันเขาจะหนีก็หนีไปไม่เป็นไร

ถ้าไม่มามอบตัวเราก็จะไปจับคุณ

จากการสืบสวนของตำรวจ
ตอนนี้มีการตรวจผลออกมาแล้ว

การตรวจเรื่องของอาวุธปืนที่ตรวจยึดไปได้ก็ดี
ตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดผลของการตรวจสอบได้นะ

จริงจึงจะออกหมายจับหมายเรียกอะไรต่อไปนะคะ
เรายังรออยู่นะคะสำหรับคดีนี้ส่วนอีกหนึ่ง